เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยมองซ้ายมองขวามองบนมองล่างให้เรียบร้อยนะ สามร้อยหก

เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันปตทสาขาพัทยาใต้
ตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี

เขาไปแอบดูผู้หญิงแล้วผู้หญิงคนนี้แม่

ไปแอบดูผู้พิพากษาสาวเข้าห้องน้ำ
ดีกรีเป็นถึงผู้พิพากษา
นี่ภาษาชาวบ้านคือล้วงคองูเห่านะฮะ
ค่ะเหตุการณ์หมายนะคะใช่ค่ะแล้วผู้พิพากษาสาวรายนี้เขาเล่าให้ฟังแบบนี้

แล้วก็เจอปั๊มไงก็แวะเข้าห้องน้ำกันสักนิดนึงนะ

คือฉากกั้นห้องน้ำของปั๊มน้ำมัน
มันจะยกพื้นสูงขึ้นมาเขาเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มแล้วก็เหมือนจะมีคนมองลอดมาจากข้าง
ข้างๆเนี่ยนะคะ ด้วยความตกใจร้องให้แฟนหนุ่มที่รออยู่ข้างนอกเนี่ยช่วยแต่เสียงร้องเนี่ยมันไปถึงหูคนที่อยู่แถวนั้นด้วย เท่านั้นแหละค่ะก็เข้ามาจับกุมตัว
ผู้ชายคนนี้นะคะที่กำลังแอบมองลอดเข้ามา
ดูผู้พิพากษาเข้าห้องน้ำ
เออเนี่ยคุณผู้ชมเจ้าหนุ่มรายนี้เนี่ยนะคะ
ทีนี้ตำรวจเขาก็ไปสอบถามนะ

เขาบอกว่าคือเขาขี่มอเตอร์ไซค์
รู้สึกร้อนขึ้นมาในบัตรดน
แล้วกำลังจะเดินทางกลับบ้านไปห้วยใหญ่
ระหว่างทางที่จะเดินกลับทางกลับบ้านไปห้วยใหญ่
จากปั๊มปตทพัทยาใต้ไปห้วยใหญ่

เดี๋ยวนะทานโทษห้วยใหญ่เนี่ยแถวบ้านดิฉัน
ปั๊มปตทพัทยาใต้คือไม่ได้ไกลเลย

แล้วห้องน้ำปั๊มมันอาบน้ำได้ด้วยเหรอ?
นี่คือคำถามและสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชม
เขาบอกว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่าคือเขาร้อน

แล้วจริงเขามารู้ตัวว่าเขาเข้าห้องน้ำผิด
เพราะว่าได้ยินเสียงผู้หญิงอยู่ในห้องน้ำ

ผู้ต้องหาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ผมเดินมาตึ้งตึ้งตึ้งมาถึงปั๊บอ่าแล้วผมก็จะไอ เข้าห้องน้ำ และทีนี้ผมเห็นสายยางก็รู้สึกว่าเราร้อนอาศัยว่าเดี๋ยวเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเราก็ไออาบน้ำไปเลยครับแล้วผมก็เดินสวัสดีครับ แล้วผมก็เดินเข้ามา
ผมก็อาบน้ำอยู่ในนั้น พอสักพักหนึ่งครับ พอสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงผู้หญิงเข้ามากัน ผมก็เลยว่าเอาสวยละ
เข้าห้องน้ำผิดตาย ออกไปท่าไหน

จนล่าสุดสุดท้ายก็คือนานแล้ว
ได้ยินเสียงมีผู้หญิงเข้าห้องสุดท้ายแล้ว

ผมก็ว่าจะออกแล้วรีบใส่เสื้อผ้า

บอกว่าตัวเองเข้าห้องน้ำผิดไม่รู้ตัวเลย

ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
พร้อมกับแจ้งข้อหาคือ
กระทำอนาจารย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แม้ว่าจะปฏิเสธบอกว่าเข้าห้องน้ำผิด